สำหรับวงการบันเทิงบ้านเราและถ้าจะสืบหาดราม่าของคนในวงการบันเทิงเนี่ย
ปกติแล้วเราจะสืบหาจากอินสตาแกรมไม่ก็งานอีเวนต์แต่กรณีของฮั่นอิสริยะ
หรือว่าฮันเดอะสตาร์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากงานอีเวนต์แล้วเจ้าตัวเนี่ย
ได้ออกมาโพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมด้วยเพื่อเป็นการชี้แจงส่วนตัวของเขาเองนะคะ
ล่าสุดค่ะนักร้องหนุ่มสายแดนอย่างฮันอิสริยะหรือว่าฮันเดอะสตาร์
เขาออกมาเล่าถึงที่มาที่ไปของเหตุการณ์ในวันนั้นให้สื่อมวลชนได้ฟัง
เขาบอกว่าเรื่องทั้งหมดน่าจะเกิดจากการประสานงานที่ไม่ตรงกัน
ซึ่งหากใครเคยร่วมงานกับเจ้าตัวก็จะทราบดีว่ามีนิสัยในการทำงานอย่างไร
พร้อมกับย้ำถึงสาเหตุที่ต้องออกมาชี้แจงเพราะเกรงว่าจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดกับผู้ร่วมงานคนอื่น
ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในวันนั้นค่ะ
คือถ้าคนที่เคยทำงานร่วมกันจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า ทำงานกับผมเขาก็จะนัดว่าถ้าเวลานี้
ถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้จริงเนี่ยเราจะบอกว่าเวลานี้เราไม่สามารถมาได้จริงเลย
นะครับผมแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย มีเขาเรียกว่าเกิดจากการมีคนที่พูดขึ้นมาก่อน
ว่าแบบว่าทางเราขอเลื่อนงานผมจะไม่รู้สึกอะไรเลยถ้าไม่มีผู้เดือดร้อนอะไรอย่างนี้
มีพี่ที่ได้ร่วมงานด้วยกันในวันนั้นเขาก็ต้องมารอเราเป็นเวลาหลายชั่วโมง
มีโอกาสได้คุยกับพี่โอปอลครับผมแล้วก็บอกพี่โอปอลว่าขอโทษอะไรอย่างนี้
เพราะว่าทางผมเองก็ไม่รู้จริงพี่โอปอลเข้าใจครับเขาบอกว่าเขาทำเคยได้ร่วมงานกันก่อนหน้านี้
เขาก็รู้ว่าเราทำงานยังไงแบบไหนผมเชื่อว่าวันนั้น ผมรับผิดชอบในหน้าที่ของผมอย่างอย่างดี
ซึ่งหลังจากที่หนุ่มฮั่นเนี่ยออกมาโพสต์ชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมนะคะคุณโอปอลปณิสราเนี่ยก็เข้ามาโพสต์ใต้ภาพ
เขาบอกว่ารู้จักฮั่นดีแล้วก็ฮั่นเนี่ยไม่ได้มีนิสัยแบบนั้นแล้วก็เป็นคนที่รับผิดชอบในการทำงาน
ถ้าเกิดว่าใครได้ร่วมงานกับฮั่นเนี่ยก็จะรู้ดีเขาบอกแบบนี้
ใช่ค่ะวันนั้นมันเกิดประเด็นกันมาเป็นอาจจะเป็นเรื่องกันที่เข้าใจผิดด้วยสื่อสารด้วยนะคะ